สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สาแก้วมีอุบัติเหตุรถบรรทุกฝ่าไฟแดงที่สี่แยกสาขวัญ
พุ่งชนรถที่จอดรอสัญญาณไฟเจ็ดคันรวด
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสี่คน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเมืองสะแก้วและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถชนกันในพื้นที่ตะบนสะขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสี่แยกสะขวัญ
พบรถสิบล้อบรรทุกน้ำเสียจากโรงงานน้ำตาล

ใกล้กันมีรถกระบะและรถเก๋งสามคัน

และมีรถกระบะสีขาวถูกชนตกข้างทางหนึ่งคัน

ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกน้ำเสียจากโรงงานน้ำตาล

ฝ่าไฟแดงไปชนประสานงากับรถบรรทุกสิบล้อ
ที่กำลังเร่งเครื่องออกจากแยกไฟแดง
ทำให้รถสิบล้อเสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์จนคนขับขี่ต้องกระโดดหนีตาย
ก่อนที่รถบรรทุกน้ำเสียจะไปพุ่งชนกับรถเก๋งและรถกระบาดที่จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกสี่คัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสทั้งหมด สี่ คน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคนงานเร่งขนสินค้าออกจากรถสิบล้อบรรทุกของ
หลังเกิดเหตุไฟไหม้อย่างรุนแรงขณะจอดบนถนนริมคลองคู่เมือง
ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดแต่ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เพราะรังสินค้าเป็นกระดาษที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สินค้าถูกไฟ

ก่อนเกิดเหตุรถสิบล้อกำลังนำสินค้าไปส่งให้ร้าน

เกิดดูปฏิเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง
ชนเสาปูนข้างทางในพื้นที่หมู่เจ็ด

พบรถจักรยานยนต์สีขาวล้มอยู่ไหลทาง

ใกล้กันพบศพชายสามคนอยู่ข้างทาง

เลือดไหลนองพื้นแขนขาหัก

ซึ่งทั้งหมดเป็นแรงงานชาวกัมพูชา
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ยังพบเครื่องดื่มแอลกอฮอลตกอยู่ด้วย
ก่อนเกิดเหตุมีพยานเห็นผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ

คาดว่าขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักหลุดโค้งชนกับเสาข้างทางเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพหญิงคนหนึ่งอุ้มลูกเดินออกจากร้านสะดวกซื้อ
ก่อนจะเดินข้ามถนนไปที่รถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ข้างทาง
แต่จู่ก็มีรถเก๋งอีกคันขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถเก๋ง
แล้วกระแทกกับสองแม่ลูกอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนรอบเมืองตะบนในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ พบนางนัทวิตราอาสวะรัตนากรอายุ สามสิบสาม ปี
และเด็กชายวัยหนึ่งขวบสองแม่ลูกถูกรถเก๋งกระแทกได้รับบาดเจ็บ

ส่วนรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย
รถเก๋งมิซูบิชิสีน้ำเงินคันก่อเหตุด้านหน้าได้รับความเสียหายเช่นกัน
โดยนายธนพัฒน์หินเพชรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

ก่อนที่ตำรวจสพเมืองน่านจะคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก